กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าคดีห้าโจ
ไปรุมโทรมน้องอายุสิบสองปีกันหน่อยนะคะ
วันนี้เนี่ยคือในส่วนของเหยื่อเนี่ยนะคะ
โศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่า
เด็กที่ถูกรุมโทรมก็คือน้องที่เป็นเหยื่อ

ยังไม่พร้อมที่จะเข้ารับการดูแล
แล้วก็พักอาศัยในบ้านพักเด็กของจังหวัดนะคะ
แต่เอาล่ะถ้าเกิดว่าน้องไม่มาอยู่ในบ้านพัก
เดี๋ยวก็จะจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทร
เมืองสระบุรีนะคะควบคุมตัวเยาวชนคนสุดท้าย
ในจำนวนห้าคนที่ร่วมกันก่อเหตุรุมโทรม
เด็กหญิงอายุสิบสองปีมาที่สารเยาวชนและครอบครัว

เพื่อให้สารไต่สวนแล้วก็พิจารณาคำสั่ง

หลังจากที่แม่ของเยาวชนรายนี้พาเข้ามอบตัว

กับพนักงานสอบสวนสพเมืองสระบุรี
สีหน้าของเยาวชนรายนี้ซึ่งเป็นรายสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม
คือก็ค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็วิตกกังวลชัดเจนนะคะ
เดินคอตกมาตั้งแต่เข้ามาในพื้นที่ของศาล
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ศาลจะพาเข้าไปในห้องบริเวณด้านหน้า
ห้องควบคุมเพื่อพูดคุยกับทนายความ

จากนั้นพนักงานสอบสวนได้มาเชิญตัว
ไปห้องพิจารณาคดีของศาลค่ะ
มีการคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันโทรมหญิง
ซึ่งสารมีคำสั่งให้ส่งตัวผู้ต้องหาไปควบคุมตัว
ที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กจังหวัดสระบุรี
พร้อมกับเพื่อนอีกสี่คนที่ร่วมกันก่อเหตุก่อนหน้านี้
จนถึงขณะนี้ค่ะพนักงานสอบสวน
ยังไม่สามารถสอบปากคำผู้ต้องหาได้
เนื่องจากกระบวนการสอบปากคำผู้เสียหาย
ที่ เป็นเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จ
แต่จากการให้ปากคำเบื้องต้นทั้งหมด
ก็ให้การยอมรับสารภาพนะคะว่าได้ร่วมกันก่อเหตุจริง
ส่วนแนวทางการสืบสวนของตำรวจยืนยันว่า
ขณะนี้จนถึงขณะนี้พบผู้ร่วมกระทำผิดเพียงห้าคนเท่านั้น
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้คือพ่อของน้องอายุ สิบสอง ปี
จะพยายามบอกว่าจริงแล้วคนที่ก่อเหตุ

ตำรวจบอกว่ายืนยันว่าตอนนี้มีเพียงห้าคน
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดก็ให้การสอดคล้องกัน
และยังไม่มีการซัดทอดถึงบุคคลอื่น
แต่ตำรวจตอนนี้บอกว่าอยู่ระหว่างการหาความเชื่อมโยง
กับผู้ร่วมก่อเหตุคนอื่นด้วย

ที่อยู่ระหว่างการเชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ทั้งนี้เนื่องจากว่าเป็นคดีทางเพศ

ผู้เสียหายก็เป็นเด็กหญิงอายุเพียงสิบสองปี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี

ขอไม่เปิดเผยในรายละเอียดต่างเกี่ยวกับคดีนี้
รวมถึงการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดด้วย
เพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อจิตใจ
ของผู้เสียหายในระยะยาว
แต่ให้คำยืนยันให้คำมั่นนะคะบอกว่า
ตำรวจจะทำงานในคดีนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
วันหนึ่งเหยื่อคดีไหนก็แล้วแต่
นะครับที่เกี่ยวกับเพศ แล้วเป็นเด็กเนี่ย
ในคดีไหนก็แล้วแต่ผมไม่ได้ระบุว่าคดีไหน
วันหนึ่งเขาอายุ ยี่สิบ สมมุติ

ของอะไรที่เป็นคลิปดูย้อนหลังก็แล้วแต่
ผมว่าแผลในหัวใจเขาอักเสบขึ้นอีกที
เราต้องคำนึงถึงเหยื่อที่ถูกกระทำ

ทุกคดียืนยันว่ามีมาตรฐาน
สอบสวนหลักฐานถึงใคร

แล้วสามารถเอาเอาความผิดได้ดำเนินคดีหมด
ทีนี้ยายของน้องที่เป็นเหยื่ออายุ สิบสอง ปีนี่คะ
ตอนนี้บอกว่าอยู่ระหว่างการให้การกับตำรวจ

ซึ่งนางสุพัชชาสุธิผล
ประหลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่า
ก็มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าการให้ความช่วยเหลือน้องที่เป็นเหยื่อ
จากการที่ให้เจ้าหน้าที่พมของจังหวัด
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าสภาพแวดล้อมบ้านของน้องเนี่ยเสื่อมโทรมนะคะ
ก็เลยเสนอให้แม่แล้วก็น้องที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
อยู่ในความดูแลบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบุรี
แต่ว่าทั้งสองคนก็คือยังคงปฏิเสธ
บอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษาพ่อดูก่อนนะคะว่าจะเอายังไง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะชี้แจงถึงความเป็นอยู่ภายในบ้านพักเด็ก
ที่ก็จะมีคนคอยอำนวยความสะดวกตลอดเวลา
รวมทั้งเรื่องของการศึกษาของน้องของเด็ก
หลังจากนี้อาจจะไม่พร้อมจะกลับเข้าไปเรียนตามปกติ
ซึ่งหากเด็กเข้ามาอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กของพมจังหวัด
ก็จะมีการประสานไปยังโรงเรียนให้จัดส่งครูมาสอน
กว่าเด็กจะมีความพร้อมสามารถกลับไปเรียนได้ตามปกติ
และในส่วนของแม่ที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้
ประเมินว่าไม่มีความสามารถในการดูแลเลี้ยงลูกนั้น
ตามกฎหมายเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปคุ้มครองได้
แต่การคุ้มครองก็สามารถดำเนินการได้หลายอย่างหลายรูปแบบ
ไม่จำเป็นต้องแยกเด็กและแม่ออกจากกันถามว่าเช่นอะไรบ้าง
เช่นการให้เด็กย้ายไปอยู่กับบ้านญาติ
ที่มีความสามารถในการดูแลจัดเจ้าหน้าที่ลงไปดูแลที่บ้าน
หรือปรับปรุงสภาพแวดล้อมบ้านให้ดีขึ้น
เด็กก็สามารถอยู่ร่วมกับแม่ได้นะคะ